ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากประเทศไทย
เจอกับเรื่องของการแปรปรวนของสภาพอากาศครับ

มาดูว่าพื้นที่ไหนต้องเตรียมพร้อมรับมือกันบ้าง
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เมืองไทยของเราหลายจุดหลายพื้นที่เริ่มได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันแล้วนะครับเช่นเดียวกับหลายจุดทั่วทุกมุมโลกแต่บางพื้นที่นะครับอากาศหนาวลมเย็นมาเร็วกว่าปกติแล้วก็รุนแรงด้วยอย่างเช่นที่
นะครับเขาต้องเจอกับหิมะที่ตกไวกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นบริเวณตอนกลางแล้วก็บริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็พากันตื่นเต้นกับปรากฏการณ์หิมะที่ตกลงมาในครั้งนี้นะครับจนทำให้ตอนนี้อุณหภูมิดิ่งติดลบเลยทีเดียว ชาวอาหรับที่ขับรถสัญจรตามท้องถนนก็ต่างลงจากรถเนี่ยนะครับมาชื่นชมความสวยงามของหิมะ รวมไปถึงมีการปั้นตุ๊กตาหิมะปาบอลหิมะเล่นกันอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ
โดยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปกติแล้วในเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนั้นก็จะเป็นช่วงที่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวของซาอุดิอาระเบียครับอุณหภูมิเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสแต่ปีนี้ปรากฏว่ามีหิมะตกลงมานะครับจึงทำให้อุณหภูมินั้นดิ่งจนถึงขั้นติดลบเลยทีเดียว จากซาอุดิอาระเบียไปต่อกันครับที่สหรัฐอเมริกาที่นี่ครับต้องเจอถึงสองภัยเลยทีเดียวภัยอย่างแรกก็คือไฟป่าครับซึ่งครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิด
ในรัฐเทนเนสซีโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับสร้างความเสียหายนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม คน บาดเจ็บอีก สิบสี่ คน
บ้านเรือนประชาชนกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือนถูกเผาอย่างที่เห็นในภาพ ประชาชนกว่า หนึ่งหมื่น คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนครับ
ส่วนที่แคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาครับ
ตอนนี้เขามีการออกกฎหมายควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากฟาร์มปศุสัตว์นะครับ
เพื่อที่จะลดปัญหาจากภาวะโลกร้อน
โดยเฉพาะฟาร์มโคฟาร์มสัตว์อื่นที่ถูกระบุว่าเป็นแหล่งผลิตก๊าซมีเทน

พบนะครับว่าตอนนี้ฟาร์มปศุสัตว์ทุกชนิดมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากถึงร้อยละ สิบสี่จุดห้า ของทั้งหมดที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์
ในขณะที่เวียดนามก็ออกประกาศเช่นเดียวกัน
เป็นการบังคับโทษการปรับหนักเลยสำหรับนักธุรกิจ
สำหรับใครก็ตามแต่ที่ปล่อยของเสียขยะลงสู่แหล่งน้ำ
โดยใครที่ทำแบบนี้เนี่ยนะครับจะต้องมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไปกระทั่งถึง หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
ก็ขึ้นอยู่กับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแหล่งน้ำทางธรรมชาตินั้นๆนะครับและนอกจากนี้เอง
ใครทิ้งน้ำเสียหรือว่าขยะลงทะเลนั้นต้องมีโทษปรับตั้งแต่ สี่แสน บาทไปจนถึง แปดแสน บาท
รวมไปถึงสารปนเปื้อนจำพวกกัมมันตรังสีลงในทะเลครับ

ที่นี่เขาต้องเจอกับพายุละอองเกษรนะครับ
ซึ่งพายุลองเกษรเนี่ยนะครับก็เป็นผลพวงมาจากพายุฝนฟ้าขนอง
ทำให้เกษรละอองดอกไม้ปลิวกระจาย

ก็เกิดภาวะหลอดลมตีบเฉียบพลัน
เช่นที่รัฐวิคโทเรียซึ่งอยู่บริเวณทางตอนใต้ของออสเตรเลียนะครับ

เกิดขึ้นจากละอองของย่าไร้แล้วก็พืชประจำถิ่นอื่นจำนวนมหาศาล
รวมเข้ากับความชื้นในอากาศกระจายตัวไปทั่ว

แล้วก็โรคแพ้ละอองเกษรดอกไม้ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
โดยขณะนี้เองครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก คน
แล้วก็ล้มป่วยกว่าอีก แปดพันห้าร้อย คนนะครับ
นี่คือภัยทางธรรมชาติแล้วก็ผลพวงต่างที่เกิดขึ้น
มาจากการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น

เพราะว่ายังอยู่ในห่วงระยะเวลา
ที่ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนอง
หลายพื้นที่ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย
และนี่คือภาพรวมของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ